เอ้ยเดี๋ยวพาไปกินอุดอุด

แม่จะเป็นร้านไหนอย่างไร

แสบใจ
หมูขาหมูใหญ่ๆโตๆ

ร้านนี้ฮะชื่อว่าร้านขาหมูแม่ลำไย
ตั้งอยู่ที่ถนนอังรีดูนังหน้าสภากาชาติไทยฮะ

กี่ปี สี่สิบ ปี การันตีความอร่อยฮะ
แล้วก็หูเขาขายเนี่ยเพียงวันละหนึ่งร้อยกิโลต่อวันเท่านั้นนะ

ร้านนี้มีไม่ว่าจะเป็นขาหมูคากิไส้หมู
แล้วก็ข้อเนื้อนี่บอกเลยคุณชิสา
เบ๊ะฉ่ำๆครับผม นุ่ม นิ่มแบบนี้ อุ้ยคุณดูสิ คะ
และที่สำคัญนะฮะบอกเลยเขาให้แบบไม่หวงของ
ราคาเริ่มต้นจานละห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะ
ร้านเนี่ยเปิดทุกวันครับตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
หยุดทุกวันจันทร์แล้วก็สอบถามเพิ่มเติม
ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะครับ
มันเหมาะกับวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้จริงเนาะ
ใครมีโอกาสเนอะโทรสั่งทานเอามาปาร์ตี้กันทานที่บ้านด้วยกัน
เออดูสิฉ่ำเด้งเลยคุณผู้ชมค่ะ
เอาลองดูแล้วกันเผื่อ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายคนจะทานร่วมกันนะคะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ